มีคนร้ายทำทีมาขอดูทอง
เข้ามาปุ๊บเอาก็เลือกเลือกเลือก
เสร็จแล้วหยิบทองใส่กระเป๋าแล้วก็ออกไปจากร้านเลย
ทีนี้ค่ะทางร้านเขากดปุ่มปิดประตูได้

แล้วบอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่าคืนทองจะไม่เอาเรื่อง
คนร้ายเหมือนกับโยนทองคืนมาให้
แล้วก็วิ่งหนีไปเลยตอนนี้ยังตามจับตัวอยู่
คุณผู้ชมเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดไหมคะ
เนี่ยเขาม้วนทองเก็บใส่กระเป๋า

จังหวะนี้คือผู้ชายคนนี้เข้ามาติดต่อ
ขอซื้อทองน้ำหนักสองบาทที่ร้านทองแสงสุริยา

แล้วหลังจากนั้นพอเขาหยิบจับลองสวมลองใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
จังหวะที่ทางพนักงานทางเจ้าของร้านเผลอ
ก็เก็บสร้อยใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็เดินออกไปเลยค่ะ

แต่ว่าเราก็ไปสอบถามเจ้าของร้านทอง
คือนายพิพัฒนพลเดชฮิรันวรดิต
ก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าคนร้ายเนี่ยพอเดินออกจากเคาน์เตอร์ไปแล้วเนี่ยนะ
ทางเจ้าของตะโกนเรียกขอดูกระเป๋าหน่อยขอดูกระเป๋าหน่อย
คือสร้อยมันหายไปแล้วก็กดปิดประตูเป็นประตูอัตโนมัตินะคะ
ทีนี้พอคนร้ายรู้ว่าจนมุมแล้วเอากำปั้นทุบประตู
ประตูมันเปิดแล้วก็วิ่งหนีผู้จัดการร้านก็วิ่งตามออกไปติดเลย
แล้วก็จับตัวได้ผู้จัดการร้านเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าคืนทองจะไม่เอาผิด
คนร้ายก็เลยโยนทองคืนมาให้แล้วก็หนีไป
ทีนี้ค่ะเจ้าของร้านก็ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพเมืองบุรีรำ
ตำรวจบอกว่าคุณเหตุลักษัพแบบนี้คุณยอมความไม่ได้หรอก
มันเป็นคดีอาญาต่อให้เขาจะคืนทองมาแล้วคุณบอกไม่เอาผิดมันไม่ได้
ตอนนี้ก็เลยต้องเร่งตามตัวผู้ชายคนนี้ค่ะที่เข้าไปขโมยทองมาดำเนินคดี
ก็คือความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ก็คิดว่าน่าจะตามตัวได้ไม่ยากนะ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดก็เห็นเห็นหน้าตาเห็นรูปภัณฑ์สันธารต่างๆชัด
แม้คืนก็โดนอยู่ดีครับนะคดีอาญาขนาดนี้นะครับ